พาไปที่อุทัยค่ะคนเลี้ยงไก่ในฟาร์มแห่งหนึ่งลมแทบจับ
รู้จักไก่ฟ้าพญาลอกันไหมคะไก่ฟ้าพญาลอเนี่ยไก่ฟ้าจะสวยมาก
ขนจะสวยราคาก็จะแพงหน่อยนะคะปรากฏว่าเจ้าเหลือมค่ะ
เข้าไปเขมือบท้องยังป่องอยู่เลยนะคะหลักฐานมันทนโทษเลย
งูเหลือมยาวสักประมาณสองเมตรนี่แหละค่ะคุณเห็นที่ท้องมันไหม
นั่นน่ะยังป่องอยู่เลยค่ะมันเขมือบไก่ฟ้าพญาลอเข้าไปนะคะ
สองตัวด้วยกันแล้วไปนอนอยู่อย่างนั้นอะ
นิ่งไม่รู้ไม่ชี้ด้วยนะสุดท้ายกู้ภัยต้องช่วยจับออกมานะคะ
ใช้เวลาสักประมาณสิบนาทีจับมันได้สำเร็จค่ะ
เราไปพูดคุยกับคนเลี้ยงไก่เป็นผู้ดูแลไก่ให้กับเท่าแก่
ที่เท่าแก่อยู่กรุงเทพคุณสร้อยทองอักษรอายุห้าสิบหกปี
คุณสร้อยทองบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ตัวเขาเองเนี่ยออกไปข้างนอกพอกลับมาสังเกตว่าเอ๊ะ
ไก่ฟ้าตัวใหญ่อีกกรงหนึ่งที่อยู่ข้างกันเนี่ยทำไมมันวิ่งพลาด
ด้วยความตื่นตกใจก็เลยแปลกใจค่ะเดินไปดูพบไก่ฟ้าอีกกรงหนึ่ง
ซึ่งเคยมีจำนวนห้าตัวมันหายไปสองตัวแปลว่าเหลือสามตัว
สังเกตให้ดีกว่านั้นโอ้โหไปเห็นงูเหลือมค่ะ
นอนขดอยู่ในซอกหลังต้นไม้ซึ่งไก่ที่ถูกงูกินเนี่ย
คุณรู้ไหมตัวเท่าไหร่ไก่ที่ถูกงูกินเนี่ย
ไก่ฟ้าพญาลอทายซิตัวเท่าไหร่ หลักพัน ใช่ค่ะ หลักพันเหรอ
สามพันห้า อุ้ย ทำไมแม่นอย่างเงี้ย จริงอะ
แอบดูสคริปต์ก่อนหรือ เปล่า พี่ สาบานได้เลยว่าพี่ไม่ได้ก้มดู
จริงเปล่า อีกแล้วนะ ทำไมก่อนออกรางวัลสลากกินแบ่ง
พี่เบิร์ตไม่แม่นอย่างนี้อะ ไม่คือสองครั้งแล้วนะที่ทายถูกเนี่ย
แต่ไม่เคยทายอย่างอื่นถูกแบบนี้เลย เอองั้นก็คงได้แค่นี้ค่ะ
ไก่ฟ้าพญาลอตัวละ สามพันห้าร้อย บาทสองตัวรวมเป็น เจ็ดพัน อยู่ในท้องเหลือมอะค่ะ
นะคะทีนี้คนดูแลฟาร์มไก่ก็เลยรีบเข้าไปจับไก่ฟ้าที่เหลืออยู่
ให้ช่วยแจ้งอาสากู้ภัยมาช่วยจับพี่เหลือมออกไปหน่อย
ไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติหน่อย
พี่แกกินของแพงด้วยเลือกด้วยนะดูสิท้องยังป่องอยู่เลยอะ
ที่มีราคาแพงกว่าคือตัวละหกพันอีกกรงหนึ่งที่เลี้ยงไว้เนี่ย
ไม่ถูกมันกินไปด้วยตนคาดว่างูเหลือมเนี่ยน่าจะเลื้อยมาทางหลังคาที่มีรูนะฮะ
ก็เลื้อยมาบนกิ่งไม้ที่ปกคลุมหลังคาแล้วก็ทิ้งตัวลงมา
มากินไก่ฟ้าพญาลอไปสองตัวเหนาะสามพันห้าคูณสอง เจ็ดพันนะจ๊ะพี่เหลือ
เราสามคนนะ ไปกินข้าวกันเนี่ยถ้าจะกินมื้อละเจ็ดพันเนี่ยนะ
โอ้โหมันกินยังไงก็กินให้ถึงยากนะ ไอ้เหลือมันกินมื้อเดียวเลยนะ คิดแล้วคิดอีกอะ เออ